คดีนี้เนี่ยสังคมให้ความสนใจ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นบัณฑิตหนุ่ม
แล้วก็เป็นอดีตพนักงานภาคพื้นของสายการบิน

แต่ก็ต้องมาถูกฆ่าในลักษณะของการชิงทรัพย์ในครั้งนี้
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมมาดูว่า
สำหรับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้นะคะ
จะต้องมีการถูกตั้งข้อหาอะไรบ้าง
เพราะว่าเป็นคดีที่อุกอาจและพฤติกรรมก็ค่อนข้างจะโหดเยี่ยม
ข้อหาอย่างน้อยเนี่ยตำรวจจะมีการแจ้งข้อหาสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกก็คือชิงทรัพย์โดยมีการใช้ยานพาหนะนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
เหนือจากก่อเหตุกับนายวศิลป์ลักษณะของการชิงทรัพย์ฆ่าปาดคอแล้ว

ก่อนที่จะฆ่าชิงทรัพย์นายวศิลป์ก็ไปก่อเหตุครั้งหนึ่ง
แล้วหลังจากฆ่านายวศิลป์ก็ไปก่อเหตุกับประชาชนอีกสองราย
นี่ก็ถือเป็นคดีต่างกรรมต่างวาระกัน
ซึ่งสำหรับข้อหานี้นะคะมีโทษก็คือจำคุก ห้าถึงสิบ ปี ปรับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท

ถ้าหากว่าเป็นการชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
เป็นการชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ
เป็นการชิงทรัพย์ที่ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ
หรืออันตรายสาหัสหรือเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ส่วนข้อหาที่สองคือร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้ภาษณะคนหนึ่ง
คนใดมีอาวุธติดตัวไปเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งเป็นความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
ค่ะ ข้อหาที่สามคือร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ซึ่งข้อหานี้มีโทษปรับตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ
ส่วนข้อหาที่สี่เป็นข้อหาเกี่ยวกับความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด
ถ้าผลการตรวจร่างกายผู้ต้องหาทั้งสองคน

ก็จะถูกดำเนินคดีเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาโดยทันที
ซึ่งส่วนใหญ่จะนำตัวไปบำบัดตามกฎหมาย
แต่สำหรับคดีนี้จะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไร
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลที่จะเป็นผู้วินิจฉัยค่ะ